คุณผู้ชมเช่นเดียวกันกับละครทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ

วันก่อนนะคะได้เจอน้องนางเอกน้องมายวรัทยาค่ะ

ใครได้ดูละครแล้วคงติดอกติดใจกับบทบาทคุณหนู
เขาต้องไปลุยแบบท้องทุ่งท้องนานเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องละครก็ปังอยู่แล้วค่ะ

เพราะว่าเพิ่งถอยห่างกับพระเอกคนนี้ค่ะ

ซึ่งนะคะน้องมายก็โดนแซวนะคะว่า
ภาษาวัยรุ่นก็แบบกินดงกินเด็กหรือเปล่านะคะ

ส่วนเรื่องดีเจภูมิคนนี้ก็เคยมาจีบเธอ
แล้วเคยประกาศผ่านโลกโซเชียลเลยนะคะว่าจีบมายไม่ติด
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดีเจภูมิจีบไม่ติด
ถูกต้องนะคะแล้วเรื่องจริงจะเป็นยังไง

ไม่ได้ติดที่อายุก็แบบให้เข้ามาก่อนอะไรอย่างนี้
เข้ามาคุยกรูปคุยกรูป

ไม่ใช่ แต่แบบคนนี้ก็จะโตกว่า
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
ก็ยังยังไม่โดนปิดดิวเลยอะไรอย่างนี้
กลางกุมภามีนาก็คือนอนแห้งอยู่บ้านเหมือนเดิม

สวยขนาดนี้ยังนอนแห้งอยู่บ้านพี่แจ๊คค่ะ
เอาเป็นว่าใครคิดถึงน้องมายนะคะติดตามนะคะ
ละครเปิดสการ์ดบ้านทุ่งได้หลังไทยรัฐทีวี
จบเสาร์อาทิตย์รับรองสนุกแน่นอนค่ะ